เรื่องที่มรนองตอนแรกทำทีเป็นเหมือนเรื่องการเรียกค่าไถ่
แต่ว่าตำรวจยังไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่า
ผู้ชายคนหนึ่งอายุแปดสิบเอ็ดปีก็อยู่ในไร่ในสวน
แล้วก็มีแรงงานชาวเมียนมาทำงานอยู่ด้วย
และเป็นพ่อของผู้ช่วยสอสอที่มรนองหายตัวไป
สุดท้ายเจอกลายเป็นศพอยู่ในบ่อน้ำ
ลักษณะหัวทิ้มลงไปในบ่อแบบนี้
ถูกผ้าขาวม้ามัดมือเสียชีวิตอยู่ในบ่อ
แต่ก่อนที่จะมาเจอศพของเขาอยู่ในบ่อเนี่ยคุณผู้ชม
ตัวเขาหายไปแล้วใต้ถุนบ้านมีรอยถูกทำร้ายจอบเนี่ย
เหมือนเอาจอบฟันตามตัวเลือดสาดเต็มบ้าน
แล้วก็มีแรงงานชาวเมียนมาส่งข้อความมาว่า
ฉันจับตัวพ่อเธอไปฉันต้องการเงินเอาเงินมาเป็นค่าถ่ายแปดแสนบาท
คุยไปคุยมาขอเป็นหนึ่งล้านบาท
นัดหมายกันว่าเดี๋ยวจะเอาเงินไปส่งตรงนั้นตรงนี้
แต่ปรากฏว่าคนที่มีการนัดไม่มาเอาเงิน
แต่เอาพ่อเขาไปทิ้งไว้ในบ่อกลายเป็นศพ
มันเป็นการเรียกค่าไทยหรือเป็นการจัดฉาก
เพื่อสร้างสถานการณ์อันนี้ก็ยังไม่มั่นใจ
ตำรวจทำงานอยู่หลังจากที่เจอศพผู้เสียชีวิตชื่อว่าธนุ
ตำรวจก็เลยไปจับกลุ่มแรงงานชาวเมียนมามาหนึ่งคน
เพราะว่าข้อความที่ส่งมาขอเงินเป็นการเรียกค่าไถ่เนี่ย
ส่งข้อความมาหาหลานของนายธนุผู้เสียชีวิตเรียกค่าถ่ายเป็นเงินแปดแสน
บาทคุยไปคุยมาขอเพิ่มเป็นหนึ่งล้านบาทก็ตามไปจับกลุ่มได้ที่
พังงานะฮะตำรวจก็เลยเชิญตัวผู้ต้องสงสัยอีกสองคนเป็นสองสามี
ภรรยาคนไทยแล้วมีสวนติดกับผู้ตายมาสอบปากคำ รวมทั้งเอาครับ
แรงงานชาวเมียนมาในสวนทั้งหมดสิบแปดคนมาสอบปากคำทั้งหมดหาตัว
ผู้ต้องสงสัยนะครับหนึ่งในผู้ต้องสงสัยคือนายอำนวยอายุ
ปีที่โดนเชิญไปสอบปากคำบอกแบบนี้บ้านเขาอยู่ใกล้กับธนุ
ก็จริงนะฮะห่างกันสักประมาณสิบกิโลแต่การเข้าออกต้องผ่านสวนของ
นายธนุทุกครั้งตำรวจก็เลยเชิญตัวเขามาสอบปากคำแต่เขา
ยืนยันนะเขากับภรรยาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของ
นายธนุและไม่เคยมีปัญหากันเขาเองเนี่ยมีศักดิ์เป็นหลานของผู้ตาย
เขาจะทำอย่างนั้นทำไมครับว่าอย่างนั้นส่วนช่วงค่ำของเมื่อวานตำรวจเนี่ย
เรียกตัววินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่รับส่งนายธนุชื่อว่านาย
สุรินพรมเพชรไปสอบปากคำเพิ่มเติมนายสุรินก็บอกว่าผมอะนะ
รับธนุเนี่ยจากที่บ้านไปส่งที่สวนเป็นประจำจากการสังเกตผม
ก็ไม่เคยเห็นเขาไปทะเลาะกับใครหรืออย่างไรเลยนะคุณผู้ชมนะฮะ
เป็นเรื่องส่วนตัวหรือเปล่า เรื่องส่วนตัวที่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องชู้
สาวไหมเพราะว่าก่อนที่เขาหายตัวไปมีผู้หญิงมาหาผู้ตายที่บ้าน
สองเป็นเรื่องชิงทรัพย์หรือเปล่าคาดว่าคนร้ายอาจจะเป็นชาวเมียนมา
อาจจะเป็นชิงทรัพย์หรือว่าอาจจะเป็นการเรียกค่าไถ
ตามที่มีการส่งข้อความมาอันนี้ยังไม่ได้ตัดประเด็นใดทิ้งไป
แต่ว่าเดี๋ยวขอสอบปากคำผู้ต้องสงสัยเพิ่มเติมก่อน
ส่วนวันนี้ครับท่านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดี๋ยวจะลงพื้นที่เลย
ไปติดตามเร่งรัดคดีด้วยตัวเอง
เพราะว่าลูกชายผู้ตายบอกว่ามันก็ทะแม่งทะแม่งอยู่
ถ้าเกิดเป็นการเรียกค่าถ่ายทำไมตอนนัดหมายเอาเงินไปให้
ไม่มาเอาเงินแล้วกลับเอาศพไปทิ้งไว้ในบ่อน้ำ

บรรยากาศที่บ้านของผู้ตายอยู่ที่อำเภอกระบุรีที่มรนอง
แน่นอนคุณผู้ชมก็เอาร่างไปทำพิธีลดน้ำศพ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
คือผู้ตายเนี่ยเป็นพ่อของผู้ช่วยสอสอ
แล้วก็เป็นพ่อของคุณนรมนบุญช่วย
นรมนเป็นนายกอบตบากจันทร์ด้วย

คือบอกว่าตอนแรกดีใจนะ

นั่นหมายความว่าพ่อยังมีชีวิตอยู่
แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผู้ก่อเหตุเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า
แล้วสุดท้ายทำไมถึงต้องมาสังหารพ่อ
แต่เชื่อว่าการทำในครั้งนี้
น่าจะมีการวางแผนแล้วผู้ก่อเหตุ

อาจจะเป็นการจัดฉากขึ้นมานะฮะ
ยืนยันพ่อไม่เคยมีปัญหากับใคร

ส่วนตัวลูกสาวตั้งไว้อาจจะเป็นเรื่องชู้สาว
เพราะมีผู้หญิงไปหาพ่อที่บ้านก่อนจะหายตัวไป

หรือสามอาจจะเป็นการเรียกค่าไถ่ตามที่มันเกิดขึ้นก็ได้

เรียกค่าไถ่แต่ไม่ไม่เอาเงินแต่กลับฆ่ากันตายแบบนี้นะฮะ
ส่วนลูกชายของผู้ตายที่เป็นผู้ช่วยสอสอคือคุณธวัชใจดีเนี่ย
รับเลยว่ามีลูกน้องชาวเมียนมาเคยมีสัมพันธ์กับพ่อจริง
แล้วเคยมีผู้หญิงเข้ามาหาพ่อทุกสัปดาห์
แต่ยังไม่มั่นใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น

ความสัมพันธ์กับแรงงานชาวเมียนมาคนนั้นหรือไม่
เป็นการเรียกค่าถ่ายเป็นการชิงทรัพย์หรือเป็นปมเรื่องชู้สาว
เพราะปืนของพ่อก็หายไปหนึ่งกระบอก
ตอนนี้ตำรวจยังคงทำงานอยู่และยังจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุไม่ได้นะครับ
ยังเป็นคดีที่ต้องคลี่คลายกันอยู่นะ ครับใช่ครับ